เมื่อวานทันทีที่ สิ้นถ้อยคำแถลงของนายกรัฐมนตรี
แล้วมาดูข่าวของไทยรัฐไปเมื่อสักครู่
คนกรีดยางชาวสวนยาง พี่น้องบ้านผม

เขาตกใจกันมากว่าถ้าอย่างนั้นจะกรีดยางกันยังไง
ผมได้หารือไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในศูนย์สบค.
ก็ได้ความว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับ
เขาจะมีมาตรการยกเว้นให้
อันนี้ที่ถามว่าถ้าจะยกเว้นให้เนี่ย
จะสำรวจกันยังไงอันนี้ไม่ยากครับ
ผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนจะรู้ว่าลูกบ้านคนไหน

ผู้ใหญ่บ้านก็รวบรวมรายชื่อส่งกำนัน
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็รวบรวมรายชื่อส่งในอำเภอ

ก็ออกใบรับรองว่านี่เขาต้องออกจากบ้าน
เพื่อไปทำมาหากินเพื่อไปกรีดยาง

แต่ว่าเรื่องที่ผมคิดว่า
นายกต้องทำให้ได้เด็ดขาด

นายกต้องไม่พูดตามที่เขาเขียนให้พูด
แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

เวชพันธุ์หน้ากากอนามัย

สิ่งที่นายกแถลงอีกทีนึง

ผมขอแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน

บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทั่วประเทศ

ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน

นายกใช้คำว่าเสี่ยงภัย

ขอให้ทุกท่านรับรู้ว่าทุกท่านเป็นบุคลากร

ผมขอให้ทุกคนมั่นใจว่า
ผมจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะนำพาประเทศของเรา
ก้าวข้ามเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้

ขอให้พวกเราสู้ไปด้วยกัน

ท่านใช้คำว่าดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ด้วยความเสี่ยงภัยและความยากลำบาก
อันนี้ก็เป็นคนอื่นไม่ได้หรอกครับ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์

เสี่ยงภัยแปลว่าหมอ พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์

เขาต้องออกรบเหมือนทหารออกรบแนวหน้า

แต่บุคลากรทางการแพทย์พวกนี้
เขาต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการป้องกันตัวเอง

อันนี้เรื่องนี้พูดกันมานานแล้วครับ
ฉะนั้นสิ่งที่นายกต้องทำให้ได้
คือสั่งการไปทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

เพราะยังมีปัญหาอยู่มาก
ประเด็นนี้คาใจบุคลากรทางการแพทย์

พูดไปส่งไลน์ไปเปิดรับบริจาค
ก็ถูกตำหนิว่า ทำให้ราชการเสียหน้า

คือเขาคาใจว่าศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนัก
แล้วทำไมเครื่องป้องกันความเสี่ยงภัยของเขา

เราต้องสั่งซื้อเข้ามา เขารู้ว่าไวรัสโควิดมาคราวนี้มาแบบตั้งตัวไม่ทัน
เราไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้ไว้ก่อนประเทศไหนก็ไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้ทั้งนั้น
อันนี้รู้ครับอันนี้เข้าใจครับแต่ว่า ในภาวะความกราดแค้นแบบนี้เนี่ย
วิธีบริหารจัดการมันมีครับ ไม่ใช่เราไม่มีของ ของเรามี
แต่ว่าระบบ ระบบ แจกจ่ายระบบส่งกันไปมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ

ครับ อันเนี้ยผมคิดว่า ถ้าเราบริหารจัดการได้ดีกว่านี้สภาพอย่างนี้มันไม่เกิด
ไม่เกิด แต่ว่า ผมถึงอยากให้นายกเนี่ยชำเลืองมองเรื่องนี้ แล้วไปจัดการให้เด็ดขาด
อย่าให้ สามสี่ หน่วยงานที่ไปทำงานเรื่องแบบนี้ ทำงานซ้ำซ้อนกันส่วนหนึ่ง
แล้วทำงานไม่บูรณาการส่วนหนึ่ง

ทำงานไปไม่ไปในทิศทางเดียวส่วนหนึ่ง
เพราะว่าแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานแต่ละสำนักก็มีอำนาจหน้าที่ของตัวเอง
นี่คือจุดอ่อน จุดอ่อนสำคัญที่สุด ของระบบราชการ
เวลามีเรื่องขึ้นมาก็เงอะงะเงอะงะ ต่างคนต่างทำ ที่เขาเรียกกันว่าบูรณาการน่ะ
เราทำไม่ได้ครับ ไม่รู้ใครจะ
ไม่รู้ใครจะฟังใคร มันบูรณาการกันไม่ได้
นายกต้องลงมาทำเรื่องนี้ นายกต้องทำให้เห็นว่าจากนี้ไปเนี่ย ของที่เขาบริจาคมาที่มีอยู่แล้ว ที่ซื้อมาแล้ว
เอาการสั่งซื้อก็ไม่ควรจะเรื่องมากเขาจะเป็นจะตายกันอยู่แล้วแล้วยังเรื่องมากจะต้องเดินตามระเบียบอย่างนั้นอย่างนี้
เอ๊ะมันยังไง ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกครับ
หมอพยาบาล เขาทนไม่ไหว พอเขาทนไม่ไหวอ้าว
พอเขาพูดอะไรออกมาก็ถูกตำหนิอีกนี่มันอะไรกันครับ ผมเข้าใจครับว่า ของเรามีน้อย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ละแห่งเมื่อได้รับของไปเนี่ย
ท่านก็พยายามจะเอาไปอยู่ในสต็อกสำรองไว้ แล้วก็พยายามใช้กันอย่างจำกัดจำเขี่ย สุดท้ายขึ้นมามันก็ไม่พอ
นี่คือปัญหา ผมถึงอยากเห็นว่าเมื่อนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่าจากนี้ไป ท่านเป็นห่วงท่านจะดูแล ขอให้จริงครับ
ผมเชื่อว่าถ้าแก้ได้แต่ต้องแก้โครงสร้างของการบริหารจัดการภายในเสียก่อน ภายในกระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละ
องค์การเภสัชกรรมมีหน้าที่ต้องแจกจ่ายกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมอะไรก็ไม่รู้ ทำยังไงครับที่จะ ที่จะจัดการให้ได้โดยเร็ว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
ไปเลยสิสองทุ่มถึงตีสี่ตีห้าไปเลยแต่ว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าผลกระทบมันมี
ผลกระทบมันมีต้องยอมเจ็บผมเชื่อว่านายกเนี่ยดูก่อน ว่าถ้าสี่ทุ่มถึงตีสี่ แล้วยังไม่ยังออกไป ทำโน่นทำนี่กันโดยไม่มีเหตุจำเป็นอาจจะขยับเวลาตามมา อาจจะเป็นสองทุ่ม
ทุ่มถึงตีห้าถ้าสองทุ่มถึงตีห้าแล้วยังออกมาไม่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เอาสักทีหนึ่งหกโมงเย็น
แปลว่าตะวันตกดินไปไหนไม่ได้อยู่กับบ้าน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเราต้องยอมเจ็บแล้วครับ สถานการณ์ขณะนี้
หลายผู้ว่าอย่างน้อยก็ หกเจ็ด จังหวัดภูเก็ตเมืองกาญชลบุรี พังงาจันทบุรี เขาสั่งปิดโรงแรมทุกโรงแรมแล้วครับ สั่งปิดทุกโรงแรมแล้วครับต้องยอมเจ็บ
ต้องยอมเจ็บต้องยอมรับผลกระทบ เรากำลังสู้ศึกใหญ่ครับ ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้จะปิดท้ายทิ้งว่า นายกต้องจัดการเรื่อง อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ให้ได้ ถ้ามิฉะนั้นสู้ไม่ไหวครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ